บอกเลยว่าไม่มีข่าวไหนที่ได้รับความนิยมแล้วก็ฮอตมากไปกว่าการเดินทางมาเยือนเมืองไทยนะคะของซุปตาหนุ่มแดนกิมจิอย่างซงจุงกินั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเพราะนอกจากแฟนคลับชาวไทยที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้ว
เหล่าดาราเขาก็ขอโหนกระแสความฮอตของทรงจุงกิเหมือนกันด้วยการทำภาพล้อเลียน
บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยทั้งหาทั้งน่ารักเลยล่ะค่ะ
ยังคงเป็นกระแสฮอตข้ามคืนสำหรับการมาเยือนเมืองไทยของซงจุงกิ
เจ้าของฉายาสามีแห่งเอเชีย ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อค่ำวานนี้
ทำเอาสนามบินสุวรรณภูมิแทบแตก เนื่องจากมีกลุ่มแฟนคลับนับพันคน
ไปรอต้อนรับซุปตาขวัญใจอย่างล้นหลาม
ฝากคนบันเทิงบ้านเราที่ชื่นชอบหนุ่มทรงจุงกิก็ไม่น้อยหน้า
มีการหยิบภาพของหนุ่มจุงกิในซีรีส์มาล้อเลียน
โดยแจ็คแฟนฉันนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี
ก็ได้โพสต์รูปที่เจ้าตัวสวมชุดทหาร
เปรียบเทียบกับกัปตันยูชีจิน
พร้อมตั้งคำถามซ้ายหรือขวา
และติดแฮชแท็กด่าได้แต่อย่าแรง
งานนี้ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มแจ็คและสาวกของบิ๊กบอส
เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างสนุกสนาน
นอกจากนี้พระเอกหนุ่มหน้าไทยเต้ยพงศกร
ก็ไม่น้อยหน้าโพสต์ภาพตัวเอง
พร้อมแคปชั่นว่าทรงจุงกิอยู่เขาใหญ่ไปก่อนนะ

เข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่าร้อยคอมเมนต์เลยทีเดียว
ขณะที่ล่าสุดในโลกออนไลน์
มีการเผยแพร่ภาพสถานที่แห่งหนึ่ง
ที่อ้างว่าเป็นที่พักของโอปป้าระหว่างที่เยือนเมืองไทย
แต่ไม่ได้รับการยืนยันข้อเท็จจริง

ที่ต้องยอมรับเลยว่าความฮอตของหนุ่มจุงกิ

ส่วนความเคลื่อนไหวของกึ้งเฉลิมชัย
ที่เป็นหัวเรือใหญ่พาหนุ่มจุงกิมาให้สาวไทยได้ฟินกัน
นอกจากภาพถ่ายร่วมเฟรมกับหนุ่มจุงกิที่สนามบินเมื่อคืน
จนถึงตอนนี้ไม่มีความเคลื่อนไหวใดออกมา
สำหรับใครที่อยากไปสัมผัสตัวเป็นของซุปตาสุดฮอตคนนี้

ไปร่วมกิจกรรมแฟนมิตติ้งในงานซงจุงกิ Asia Tour Fan Meeting in Bangkok
วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะคะ